แก้วแล้วแก้วแล้วอะ ไม่ลาสิ ไม่ลา ไม่ลาด้วยเหรอ ไม่คือตอน
แรกจะไม่ได้ไปอยู่แล้วเมื่อวานบอกเขาไว้แล้วแต่ทีนี้แบบเห็นว่า
ออแบบบ้านบอยไงก็เลยเออไปสองเบรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเออผอ
เบรกพี่ต้องกลับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ตอนกลับรู้ไงถ้า
บอกปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีต้องเอออะไรอย่างเงี้ยก็เออ เออกูเอ๊ะทำไมฉัน
เล็กขอบคุณคนช่วยพี่แม่มีรายได้อึ้งพ่อที่จากไป

เนี่ยนะครับ ก็คือแฟนๆอึ้งไปตามกันนะครับ ยังไงคะ
หลังจากที่หนูเล็กก่อนบ่ายโพสต์ภาพชวนขนลุก

มีการระบุนะครับพี่น้องที่รักของหนู
ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่อุดหนุนสินค้าของพ่อ
จนทำให้พี่ชายและแม่พอมีรายได้เลี้ยงครอบครัว

ที่ต้องการการกายภาพบำบัดให้ร่างกายนั้นแข็งแรง
แล้วก็เพื่อให้แม่นั้นแข็งแรงอยู่กับเราไปนาน
ในวันที่ประชุมงานเนี่ยพ่อก็มานั่งกับพวกเราด้วย
ไม่เจอกันสามปีพ่อไม่ได้ตัดผมโกนหนวดเลย

ขอให้สินค้าของพ่อเป็นประโยชน์กับทุกคน
และให้ทุกคนหายจากอาการป่วยด้วยนะพ่อนะ

งานนี้มีชาวเน็ตเนี่ยมาคอมเมนต์การันตีความคมชัดของภาพมาก

ตรงไหนอะ

ไหนอะอืมอ๋อ

ก็นี่ไงเป็นหน้าเฉยลอยมา ใช่
ใช่ไหมเป็นแค่หน้าเห็นไหม
มีตา มีจมูก มีหนวด เห็นไหม มาเลย

นะ ใช่คล้าย แบบเป็นภาพภาพข้างๆเนาะ

เป็นเป็นภาพหันข้างมีหนวดมีตามีจมูกเห็นไหม

เป็นภาพพ่อนะเปรียบเทียบให้ดู

หนุ่มวันหลังหนุ่มไปอยู่ในห้องโอบีก็ดีนะ

ถ้าสมมุติเขายังดูลูกดูหลานนี้เขายังอยู่นะ

เดี๋ยวฉันตามไป เธอเอาสิทธิ์ไหนก่อน แหม
เออผมคิดว่าผมถึงได้ถามว่าเห็นย่ามาไหมเออ
กลัวย่าจะเหนื่อยก็ไปหาย่าบ้างคุณ
ไปก่อนจะต้องรอเธอไปหาพ่อก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะค่อยจะตามไปหาย่าไงหนุ่ม
จะไปยากอะไรเนาะ ไม่ก็สงสารเห็นย่ามาหาก็กลัวย่าจะเหนื่อย
ก็เออมดก็ไปหาย่าบ้างก็ได้